เรื่องนี้ค่ะก็เกี่ยวกับโรคภัยเหมือนกันค่ะ

แต่ว่าลูกสาวแปดขวบน้องมิ้นเป็นโรคหัวใจ
ลิ้นหัวใจรั่วแล้วข่าวนี้ค่ะ

ครอบครัวน้องน่ะไม่มีเงินใช่ไหมพี่เบิร์ต

ตอนนี้ยอดบริจาคหลั่งไหลเข้ามาหลายแสนแล้ว

โรงเรียนเลยบอกว่าประกาศปิดรับบริจาคแล้วนะ
ใช่เพราะว่าได้เงินเพียงพอแล้ว

นี่คือน้องมิ้นค่ะเด็กหญิงนราธิ
นันตสินอายุแปดขวบค่ะเรียนอยู่ป๒
โรงเรียนชุมชนบ้านต้าตลาดอยู่ที่เชียงรายนี่แหละ
น้องมิ้นเนี่ยเป็นลิ้นหัวใจรั่วต้องผ่าตัด
แต่ว่าครอบครัวยากจนไม่มีเงินที่จะไปรักษานะคะ
โรงเรียนก็เปิดช่องทางรับบริจาคมาเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องมิ้น
กับทางผอโรงเรียนชุมชนบ้านต้าตลาด
นะคะทีนี้น้องมิ้นอยู่กับคุณพ่อกับคุณแม่คุณพ่อศรี
ทานคุณแม่ไหมก็ถามความเป็นอยู่แล้วก็ถามเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือน้องมิ้นท์เนี่ยแหละค่ะผอนะแจ้งให้กับครอบครัวน้องมิ้นได้ทราบบอกว่าตอนนี้มิ้นลูก
รู้ไหมข่าวหนูออกทีวีลุงเบิร์ตเขาอ่านข่าวหนูนะ
แล้วเนี่ยคนบริจาคมาเป็นคนใจบุญเนี่ยบริจาคมาหนูมีเงินพอที่จะผ่าตัด

ยอดเงินตอนนี้เนี่ยนะคะ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อืม
โรงเรียนเลยบอกว่าโอ๊ยอันนี้พอแล้วกับการรักษาตัวของน้องมิ้น
แล้วเงินที่เหลือจากการรักษาก็ตั้งใจให้น้องเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาต่อไป
มีการออกเป็นหนังสือประกาศมาอย่างเป็นทางการเลยนะคะคุณผู้ชม
จะได้ป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพเอาเลขบัญชีไปแอบอ้างว่าเนี่ย
มาช่วยกันบริจาคให้กับน้องมิ้นนะตอนนี้เงินบริจาคพอแล้ว
ปิดรับการบริจาคแล้วนะคะ น่ารักตรงนี้ผมผมผมชื่นชมนะ
เวลาที่อยากได้ความช่วยเหลือก็บอกว่าอยากได้เพราะคนเขาให้เพียงพอแล้ว
ก็ปิดอย่างนี้ถือว่าจริงใจต่อกันจริงใจทั้งนะครับคนที่อยากได้รับความช่วยเหลือ
แล้วก็จริงใจต่อคนที่เขาบริจาค นี่ไงเราก็ทำข่าวไม่ใช่แค่จะขอรับบริจาคอย่างเดียว
พอเขาปิดรับเราก็บอกเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มิจฉาชีพมาไปแอบอ้างอะเนาะ
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความช่วยเหลือกับน้องเขานะ